ท่านผู้ชมฮะที่กำแพงเพชรเนี่ยวันนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาที่โรงเรียน

ไม่รู้ยังไงน้องนี่อยู่ชั้นปหนึ่งที่ร้องกันลั่นห้องเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ต่ำจัดได้ว่าสบายเลย ไปไปไปไปไป ขึ้นบนโต๊ะขึ้นบนโต๊ะขึ้นบนโต๊ะ

ตัวเงินตัวทองครับทีแรกมันอยู่บนต้นไม้ก่อน

โรงเรียนก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
มันก็กระโดดไปกระโดดมาเข้าห้องเรียนนี่ฮะ
โอ้โหแล้วหนุ่มน้อยคนคนโต๊ะตัวสุดท้ายเนี่ย
ใช่คือโต๊ะที่ตัวเงินตัวทองไปอยู่ ใต้โต๊ะพอดี นี่นี่นี่

ไม่ขยับก็คุณครูประกาศค่ะบอกว่า อย่าขยับอย่าขยับ ใช่ใช่ ครับดีแล้วฮะ ใช่ใช่ไหมเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาโอ้โหบางทีมันไปเผชิญหน้ากับมันเข้ามันกัด

ทางผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยแจ้งไปยังกู้ภัยให้มาช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่อย
คือตอนที่เจอมันอยู่บนต้นไม้นะฮะ

เนี่ยกู้ภัยมาถึงก็พยายามขยมขยม
ตัดกิ่งไม้อะไรไล่มัน มันกระโดดลงมานี่ครับ

ปหนึ่งทับสามฮะ อยู่กันยี่สิบกว่าคน

แต่สุดท้ายพี่กู้ภัยก็มาจับไปได้นะครับ
จับเสร็จเรียบร้อยก็นำไปปล่อยป่า

เจ้าของเรียนบอกว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้
สงสัยจะถูกสุนัขไล่กัดมานั่นแหละ

ตามบ้านเรือนแถวนี้ไล่มาตั้งแต่เมื่อคืนก็ได้
เพราะว่าตอนเช้ามาถึงเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้แล้ว

ไล่ไปไล่มามันก็เลยกระโดดลงมาตรงนี้อาคารเรียนใกล้ต้นไม้พอดี
ใช่ค่ะตามที่เห็นในภาพคือพุ่งมาเลยอะ